ชาวเน็ตเขาเขียนอยู่อันหนึ่งผมอยากจะมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน
เขาบอกว่าคุณกติกพูดความจริงอยู่อย่างนะ
แม่ ไม่ใช่นักประดาน้ำเขาเชื่อว่านี้นะฮะคุณกติกพูดจริง
เอาล่ะยังอยู่ที่กระติกแต่เป็นคำพูดที่ว่า
ถ้ากระติกเปิดปากก็ไม่ยากที่จะรู้ว่าข้างในมีอะไรเชิญชมครับ
เราก็ไม่รู้หรอกนะโยมว่าในกระติกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
นอกเสียจากกระติกจะเปิดปากขึ้นมา ถ้าเปิดปากกระติกได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ในกระติกมันก็คงมีทั้งดีทั้งไม่ดี คือบางทีถ้าของมันเคยดีอยู่ข้างในเนี่ย
พอเวลาพอปิดฝากระติกไว้นานๆมันก็จะบูดจะเน่าจะเสียอยู่ในนี้
นั้นถ้าหากว่าบางที เราไม่สามารถที่จะเปิดปากกระติกได้ มันก็มีแค่กระติกเท่านั้นแหละที่จะเปิดปากออกมา
เปิดปากออกมาแล้วก็เอาของเน่าเทออกมาจากกระติกซะ กระติกก็ชื่อได้ว่าเคยมีของเน่า นะมันก็เท่านั้นเอง
หลวงพี่ศักดาหรือว่าพระครูสังครักษ์ศักดาสุนทโรนะครับ
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุขที่จังหวัดตราดฮะท่านเป็นพระนักเทศชื่อดังในโลกออนไลน์ครับ
มีคนติดตามท่านนะครับใน เฟซบุ๊ก มากกว่าสามล้านสามแสนคนนะครับออกมาทำคลิปสอนธรรมะโดยใช้คดีของคุณแตงโมนะฮะ
แล้วก็มีกระติกนะที่ท่านเปิดอยู่นะเป็นกุศโลบายว่าข้างในกระติกอาจจะมีของบูดเน่านะถ้ากระติกไม่ยอมเปิดนะปาดเททิ้งของเน่าก็จะทำลายกระติกให้ผุพังไปเอง
แต่ถ้ากระติกยอมเปิดปากเทของเน่าทิ้งกระติกอาจจะ ได้ชื่อว่านะฮะมีของเน่าแต่ต่อไปก็จะสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็เก็บสิ่งดีๆได้ต่อไป
ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องบนออนไลน์ใช่ไหมคุณวรพรฮะ
กติกนี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าจากประเด็นที่ร้อนแรงในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ล่าสุดใน ไอ จี กระติกเนี่ยคือซึ่งเป็น ไอ จี ของคุณกระติกเนี่ยนะคะก็ถูกตั้งเป็น private แล้วนี่แหละค่ะ
คือไม่สามารถเข้าไปดูได้แล้วนะคะเฉพาะคนที่เขาอนุญาตเท่านั้นถึงจะเข้าไปดูใน ไอ จี นี้ได้นะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยใน ไอ จี ของคุณแอนนา ได้โพสต์ข้อความนี้ค่ะ วันนี้รอฟังข่าว อะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม ฮะ โอ้โหขนลุกเลย
เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีหรือเปล่าหรือว่ามีเบาะแสอะไรใหม่ๆนะคะก็เดี๋ยวต้องรอฟังข่าวอย่างที่คุณแอนนาได้โพสต์เอาไว้จริงๆนะคะ